เมื่อ สองร้อย ปีก่อนนะครับนักชีววิทยาชื่อดัง
ค้นพบพฤติกรรมอันแปลกประหลาดของปลาไหลไฟฟ้าที่กระโจนขึ้นจากน้ำ
แล้วก็ปล่อยกระแสไฟฟ้ารุนแรงช็อตม้าตัวหนึ่งจนตาย
ล่าสุดนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแวนเดอร์บิล
ได้พิสูจน์แล้วว่านี่คือเรื่องจริงครับ
นี่ก็คือการวิจัยล่าสุดของมหาวิทยาลัยแวนเดอร์บิล
ซึ่งตั้งอยู่ในรัฐเทนเนสซี่ของสหรัฐ
โดยนักวิจัยได้ใช้แขนเทียมที่ติดตั้งแถบโลหะ
ย่อนลงไปในตู้ปลาที่มีปลาไหลไฟฟ้าอยู่
ซึ่งนักวิจัยได้ค้นพบว่าปลาไหลไฟฟ้าจะกระโจนใส่สิ่งที่เข้าใกล้มัน
เมื่อศตวรรษที่ สิบเก้า อเล็กซานเดอร์ ฟอนฮัมโบ
ชีววิทยาและนักสำรวจชื่อดัง
ได้บันทึกถึงพฤติกรรมแปลกประหลาดของปลาไหลไฟฟ้า
ขณะที่เขากำลังสำรวจรุ่มน้ำอเมซอน
โดยปลาไหลไฟฟ้าได้กระโจนขึ้นจากน้ำและปล่อยกระแสไฟฟ้าช็อตม้าจนตาย

ปลาไหลไฟฟ้าจะกระโจนใส่ม้าแทนที่จะว่ายน้ำหนีไปนะครับ
แต่ว่าผลการวิจัยของมหาวิทยาลัยแวนเดอร์บิล

กระโจนใส่เป้าหมายหากมารู้สึกว่ากำลังถูกคุกคาม
ซึ่งตามปกติแล้วปลาไหลไฟฟ้าจะปล่อยกระแสไฟฟ้าผ่านน้ำ
เพื่อหยุดยั้งการเคลื่อนไหวของเป้าหมายเท่านั้น
แต่หากมันถูกคุกคามมันจะกระโจนใส่เป้าหมาย
พร้อมกับปล่อยกระแสไฟฟ้าโจมตีโดยตรง
ซึ่งนี่จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีถึงหลายเท่า
จนทำให้แม้แต่สัตว์ใหญ่เองก็ต้องจบชีวิตครับ